วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้นะครับจะมีการจัดกิจกรรมพร้อมกัน สอง กิจกรรม
นะครับก็คือวิ่งไล่ลุงกับเดินเชียร์ลุง
แต่ละฝ่ายต่างบอกว่าจะมีผู้มาร่วมสนับสนุนกิจกรรมของตัวเอง
ขณะที่วันนี้หัวหน้าพักอนาคตใหม่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ไปรับทราบข้อกล่าวหาการจัดชุมนุมโดยผิดกฎหมาย
กรณีการนัดชุมนุมแฟลตม็อบเมื่อ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พร้อมอดีตผู้สมัครสอสอพักและแก่นำนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
เข้ารับทราบข้อหาการกระทำความผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะ
กรณีจัดการชุมนุมแฟลตม็อบที่สกายวอล์กหน้าหอศิลป์กรุงเทพ
โดยทั้งหมดให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และขอให้การเป็นลายลักษณอักษรต่อไป

จะขอต่อสู้ภายใต้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน
ขณะที่พนักงานสอบสวนได้นัดหมายเข้าสอบสวนอีกครั้งในวันที่สามกุมภาพันธ์
ซึ่งในวันนี้นายธนทรยังเชิญชวนมวลชนที่มารอให้กำลังใจ
ให้ไปร่วมกันวิ่งไล่ลุงในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ด้วย
เมื่อสองวันที่แล้วถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
เราก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับเข้าไปเยี่ยมที่บ้านถึงสองวันติดกัน
วันแรกนะครับเข้าไปถ่ายรูปที่บ้านนะครับวันที่สองเอาเจ้าหน้าที่ไปถึงห้าคนนะครับ
เข้าไปที่บ้านเพื่อพบปะพูดคุยกับคุณ ภัยรัตโชธ
ดังนั้นก็เห็นได้เลยว่ามีความพยายามข่มขู่คุกคาม
พี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็น
สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมนะครับมีการข่มขู่มีการคุกคามสิทธิเสรีภาพ

เช่นเดียวกับหลายฝ่ายที่เตรียมตัวเข้าร่วมกิจกรรม
อย่างนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กจะร่วมงานที่สวนรถไฟเขตจตุจักร
แต่ขอใช้วิธีการเดินแทนเพราะต้องการออกกำลังให้ร่างกายแข็งแรง
เพื่อเตรียมความพร้อมทำหน้าที่ติดตามการทำงานของผู้มีอำนาจต่อไป
ส่วนที่จังหวัดพยาวมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเตรียมร่วมกิจกรรม
หน้าลานอนุสวดีพ่อขุนงำเมืองริมกว้านพยาว
โดยให้เหตุผลเพื่อแสดงพลังความเป็นประชาธิปไตย
ซึ่งตำรวจภูทรจังหวัดพยาวเตรียมความพร้อมดำเนินการตามขั้นตอน
หากไม่มีการแสดงสัญลักษณ์หรือเข้าข่ายผิดกฎหมายก็สามารถทำได้
ทั้งนี้ต้องขออนุญาตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน
ซึ่งจนถึงเวลานี้ยังไม่ได้รับอนุญาตให้มีการชุมนุมแต่อย่างใด
ส่วนแอดมินเจนและอุหารุทัยนักร้องนักแสดงยืนยัน
เพจเดินเชียร์ลุงไม่ใช่เพจปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ

เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับทหารหรือนักการเมือง
และผู้ร่วมก่อตั้งเพจมาจากหลากหลายอาชีพ

ยังมีคนรักและพร้อมให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ซึ่งการทำเสื้อหรือหมวกแจกให้กับคนที่มาร่วมงานนั้น
ก็ใช้งบประมาณส่วนตัวของแอดมินทั้งหมด
ด้านนางสาวศรีนวลบุญลือสสเขตแปดเชียงใหม่

แสดงความกังวลที่จะต้องพ้นจากสส.
จึงเข้ายื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อขอส่งคำร้องให้สารรัฐธรรมนูลไต่สวนฉุกเฉิน
เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในฐานะสอสอ

กรณีถูกพักอนาคตใหม่มีมติขับพ้นจากพรรค
เมื่อวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
แม้จะทำหนังสือด่วนมากถึงหัวหน้าพัก
นายทะเบียนพักสำนักงานกกตและประธานสภา

และเชื่อว่ามีการประวิงเวลาไม่แจ้งสถานะความเป็นสสให้ได้ทราบ
เพราะหากสอสอไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกการเมืองภายในสามสิบวัน
นับตั้งแต่วันที่พักมีมติให้พ้นจากสมาชิก
ส่วนภารกิจพลเอกประยุทธ์วันนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
ที่ทำเนียบรัฐบาลที่เปิดให้ลูกหลานข้าราชการ
ภายในธรรมเนียบรัฐบาลได้ร่วมกิจกรรมล่วงหน้า
ไฮไลท์สำคัญยังคงเป็นกิจกรรมนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
และถ่ายรูปร่วมกับไดโนเสาร์จำลองอีกนับสิบตัว
ซึ่งปีนี้มีการจำลองถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย

เด็กไทยรุ่นใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมือง
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน